คุณผู้ชมครับเมื่อเช้านี้นายกรัฐมนตรี
ไปเปิดงานด้านการเกษตรผมไปเป็นพิธีกรมา
ก็ฟังนายกนายกก็มี ถอนหายใจด้วย
คุณนับไหมถอนหายใจกี่ครั้งหรือว่ารอบเดียว ไม่ไม่
รอบเดียวแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก่อนที่จะเปิดงานเกษตรสร้างชาติครั้งที่สองกดปุ่ม
นายกรัฐมนตรีปราธกฐาพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของทางรอดของเกษตรกรนะครับ
ช่วงของการปราธกฐานายกรัฐมนตรี
พูดถึงเรื่องความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
อย่าให้ใครมาทำลายความเป็นไทยของเรา
วันนี้อยู่ที่คนจะเข้าใจอย่าให้ใครมาบิดเบือน
สร้างความเข้าใจผิดถ้าคนไทยไม่รักกันแล้วใครจะมารัก
โดยตนเองต้องการให้ประเทศมีความสงบไม่มีปัญหาหรือมีใครมาสร้างปัญหานะครับ
นายกรัฐมนตรีนะฮะก็พูด พูดเรื่องของพี่น้องเกษตรกรไปเรื่อยๆ
แต่ว่าจากการที่ผมแอบดูสีหน้าสีตาของท่านนะ
ตั้งแต่ที่ท่านเดินเข้ามาในงานจนกระทั่งขึ้นพูดปรัฐกถา

แล้วก็พอพูดถึงพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พูดการเมืองเล็กนิดหนึ่ง
แตะเข้าไปนิดหน่อยนายกรัฐมนตรีหยุดแล้วก็ถอนหายใจ
บอกว่า เหนื่อยแล้วแล้วก็กดดันมาก
นี่แหละครับพอคำพูดนี้ออกมาโอ้โหคนในฮอก็แอบหัวเราะนายกนิดนึง

แล้วก็นายกบอกผมไม่มีการเมืองพูดให้ทุกคนเข้าใจเท่านั้นเอง
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีในช่วงนี้หน่อยละกันนะฮะ
ยึดมั่นในแนวทางของ สถาบันที่มีมาอย่างต่อเนื่องทุกราชการ
นั่นคือการรวมใจไทยจนสร้างชาติมาได้ทุกวันนี้
ประเทศไทย นะ

ใช้เวลาในการพูดบนเวทีสักครึ่งชั่วโมง

บอกว่าตราบที่ผมมีเวลาของผมอยู่
จะได้มากได้จะได้มากได้น้อยหรือมีอุปสรรค

ก็ยังเชื่อมั่นในความเป็นไทยของเราอยู่

สิ่งเหล่านี้ทำให้ประเทศเราเข้มแข็ง
เมื่อไหร่ที่เราไม่มีสามอย่างนี้ก็ไปกันทั้งหมด
ผมบอกแบบนี้เลยนะครับ
ก็เป็นช่วงที่นายกพูดบนเวที
ส่วนช่วงเวลาที่นายกได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
ตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นเวทีแล้วก็หลังจากที่ลงเวทีมา
นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคุณ
กรณีที่มีแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอล
โรงแรมแห่งหนึ่งในจอมเทียนจังหวัดชนบุรี
และเมื่อวานช่วงสี่โมงเย็นเกิดเหตุการณ์ว่าผู้ชายคนนี้คุณ
กระโดดลงมาจากอาคารพักอาศัย
เบื้องต้นร่างผู้เสียชีวิตถูกนำส่งไปยังโรงพยาบาลบางละมุงและ
แล้วก็อยู่ระหว่างการรอพิสูจน์ทราบ
สาเหตุการเสียชีวิตจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสพอำเภอเมืองพัทยาด้วยนะครับ
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็บอกว่าเสียใจ
แล้วก็ห่วงใยครอบครัวของนายพลพรมงามอายุ สามสิบเก้า ปี
แล้วก็ได้กำชับขอให้ส่วนราชการในพื้นที่ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย

แล้วก็ให้ประสานติดต่อญาติรับทราบและให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวก
ในการเคลื่อนย้ายศพกลับภูมิลำเนาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
อันนี้เป็นข่าวใหญ่อีกข่าวนะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเย็นเมื่อวานนี้
ดังนั้นต้องตามกันต่อสำหรับประเด็นการเสียชีวิตของผู้ที่ถูกกักตัว
แล้วก็กระโดดอาคารกักตัวลงมาเสียชีวิต
ส่วนทางด้านของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เมื่อเช้าสื่อมวลชนไปจ่อไมค์จี้ถามเกี่ยวกับกระแสข่าว
หรือว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหาร
ซึ่งจริงข่าวนี้มันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคุณนะ
ก่อนหน้านั้นทางกลาโหมเองก็บอกเป็นข่าวเท็จเป็นเกมของฝั่งตรงข้าม
แต่ทีนี้นักข่าวยังจี้ถามพบทบตลอด
เพราะว่าอยากจะฟังจากปากของพบทบ.
โดยพบทบตอบแบบนี้บอกว่าอ้าวสื่อเองก็ยังพูดว่าข่าวลือเลย
นั่นหมายถึงมันก็ต้องเป็นข่าวลือใช่ไหมอะไรอย่างนี้
นักข่าวก็เลยถามย้ำไปบอกว่าอยากได้ยินจากปากท่านผบทบครับ
พลเอกอภิรัตยังตอบเหมือนเดิมบอกว่าอ้าวนักข่าวก็ยังพูดว่าข่าวลือ

ก็ถามอีกว่าก็อยากได้ยินจากปากของท่าน
ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมท่าน
ปฏิวัติรัฐประหารพบทบปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
เดินขึ้นห้องทำงานทันที
ก็เป็นประเด็นที่เราติดตามมาตลอดทั้งสัปดาห์ด้วย
เกี่ยวกับกระแสข่าวลือนี้นะครับ